ตามต่อเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ที่คุณยายไปหาหมอ
แล้วหมอให้กลับมาบ้านมาเอาซองยาจำได้ไหมยายายป่วยเป็นเบาหวานความดัน
แล้วก็บอกว่าจริงเรื่องนี้มันต้องแยกเป็นสองประเด็นนะ
ประเด็นแรกไอ้ที่ประวัติคนไข้หาย

ระบบไฟมันช็อตใช่ไหมจะมีวิธีการยังไงอันนี้เรื่องหนึ่งละ
อีกเรื่องหนึ่งการสื่อสารระหว่างหมอกับคนไข้
และคนที่ออกมาขอโทษก็คือนายแพทย์วิทยาวิริยมนชัย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ
ก็ได้มาไกล่เกลี่ยกับหลานสาวของคุณยายเล็กวัยเจ็ดสิบห้าปีนี้นะคะ
ซึ่งผอเองเพิ่งมารับตำแหน่งแต่ก็ขอโทษคนไข้นั่นแหละค่ะ

ที่บอกว่าประวัติคนไข้หายมันเกิดจากไฟช็อตฝนตกเนี่ยนะ
โรงพยาบาลพยายามที่จะใส่ประวัติคนไข้เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมแล้ว
ตอนนี้สามารถเอาประวัติใส่กลับไปได้เท่าไหร่ละคะ
ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ละกู้ประวัติคนไข้ได้แล้ว
ส่วนอีกประเด็นนึง เรื่องของการบริการ
ปัญหามันเกิดจากระบบร่มล่มใช่ไหม
พอดูประวัติคนไข้ไม่ได้ปั๊บต้องให้คนไข้กลับไปเอาซองยา
ลูกหลานเขาก็ไม่พอใจสินั่งรถไปมาเสียเวลาแล้วยายก็อายุเยอะแล้ว
กรณีนี้เนี่ยมีการสื่อสารแบบไม่ครบถ้วน
เลยกลายเป็นว่าให้คนไข้กลับบ้านไปเอาซองยามา
ตรงนี้ต้องขออภัยเดี๋ยวหลังจากนี้จะแค่แก้ไขจะปรับปรุงค่ะ
ขออภัยในเรื่องของความไม่สะดวกสบายในการรับบริการ
ซึ่งมันก็เป็นผลพวงมาจากระบบคอมพิวเตอร์ที่ผิดบกพร่องตรงนี้
เราก็พยายามที่จะค้นในเรียลไทม์ตอนนั้นเลย
นะครับแต่ถ้าสุดท้ายทำอะไรไม่ได้เนี่ย

เรียกว่าได้รับข้อมูลยาจริงๆจากผู้ป่วย
สิ่งที่ทำมาตรการต่างๆเนี่ยเพื่อความปลอดภัยต่อคนไข้

พอผอออกมาขอโทษแบบนี้แล้ว

ที่โรงพยาบาลอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เข้าใจ

ที่โรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแสดงความรับผิดชอบ
แต่อยากให้มีการสื่อสารให้กับประชาชนเข้าใจมากกว่านี้นี่ค่ะ
จับมือกับผอโรงพยาบาลนะคะ
ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้จะพาคุณยายมาใช้บริการไหม

เมื่อวานโรงพยาบาลก็เอากระเช้าไปขอโทษคุณยายที่บ้าน
แล้วก็ไปคุยผ่อนคลายคือตัวหลานเองก็ต้องช่วยด้วยนะ
ไปคุยผ่อนคลายไม่ให้คุณยายเครียดนะคะ